คุณผู้ชมครับเชื่อว่าภาพนี้เนี่ยนะฮะได้เห็นกันตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไฟไหม้โอ้โหกระหน่ำอย่างหนักนะฮะในพื้นที่ชนบุรี
เช่นเดียวกันนะเป็นตลาดน้ำตลาดสี่ภาคเนี่ยพี่เคยไปไหม
ใช่ค่ะโอ้ เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวสำคัญของเมืองพัทยาเลยเคยมีโอกาสได้ไป
คือพอดูภาพมุมสูงเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับที่เขาถ่ายลักษณะคือเป็นโดรนเนี่ย

สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าในพื้นที่เนี่ยมันใหญ่มาก
คุณผู้ชมครับมีคลิปเหตุการณ์ของที่บอกไป

ไฟโหมลุกลามอย่างหนัก

บางคนกระโดดน้ำหนีตาย
เรามีภาพช่วงเวลาที่พ่อค้าแม่ค้านั้นกำลังหนีตายให้ได้ดูนะฮะ

ต้นเพลิงเนี่ยเกิดขึ้นบริเวณกลางตลาดนะคุณกระเต็น คุณผู้ชมนะครับ ค่ะ

ครับร้านค้ากลางน้ำนะครับเปลวไฟลุกโชน
ขณะเกิดเหตุเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าอยู่ในพื้นที่ครับเป็นห่วงทรัพย์สินนะฮะ
บอกว่าบางคนคือแหมของมันจะโดนไหม้ครับ
เสียดายคือพยายามจะเข้าไปเก็บแล้วก็ขนออกมา
แต่ไม่สำเร็จนะฮะบางรายสุดท้ายตัดสินใจ
นี่คือภาพหลังจาก อันนี้ภาพวันนี้แล้ว นี่ไปหมดเลยนะคะเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเพลิงเนี่ยไหม้ยาวถึงสามชั่วโมงนะคะ
กว่าจะดับเพลิงได้มันก็เผาผลาญไปเยอะมากทีเดียว ครับ
ก็ล่าสุดในวันนี้นะครับทางนายอำเภอบางละมุงครับ
คุณพิสิทธิ์นะฮะสิริสวัสดินุกูลนะครับ

เบื้องต้นอย่างที่ผมบอกไปครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่โดยรวม
คิดเป็นพื้นที่เนี่ยประมาณมากกว่าหนึ่งไร่
จากทั้งหมด สิบเก้า ไร่นะฮะ
มูลค่าความเสียหายครับคุณผู้ชม ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทเนี่ย
ตามที่เราขึ้นให้ดูในขณะนี้เลยนะครับ

จากทางกองพิสูจน์หลักฐานของตำรวจภาคสองครับ
แล้วก็ต้องสอบปากคำผู้เสียหายอีกครั้ง
รวมถึงประกันภัยที่จะลงมาดูพื้นที่ด้วยนะฮะ

เหตุไฟไหม้ครั้งนี้ ทางการนั้นสามารถให้ความช่วยเหลือยังไงได้บ้างไหม

ทางนายอำเภอบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเอกชนครับ

ความเสียหายเบื้องต้นอย่างที่ผมบอก ห้าสิบหกสิบ ล้าน
นี่มันมหาศาลนะนี่ขนาดโดนไปแค่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ตลาดน้ำสี่ภาคพัทยาครับเนื้อที่สิบเก้าไร่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
ทางศิลปะวัฒนธรรมไทย
มีการจำลองวิถีชีวิตคนริมน้ำสี่ภาค
โซนที่โดนคือโซนภาคเหนือคุณกระเต็น

เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศนะฮะ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนฮะ
หลายปีก่อนนั้นไหม้มาแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเทียบกับครั้งนี้เทียบไม่ได้เลยครับ
ตอนนั้นรุนแรงน้อยกว่ามากครั้งนี้โดนไปประมาณ สิบถึง

คือเปลวเพลิงมันโหมแล้วก็คือถ้าดูจากลักษณะเนี่ยก็คือ
สิ่งปลูกสร้างเขาจะเป็นเหมือนกับเป็นแฝกเป็นไม้ไผ่อะไรก็ติดไฟง่ายนะคะ
พอติดแล้วก็ลาม ไป ทั่วเลย โอ้เป็นเป็นข่าวร้ายข่าวร้อนเมื่อคืนนี้ตอนช่วงสองทุ่มเลยนะคะ โอ้ น่ากลัวนะอืม ครับ
และนี่เป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวกำลังกลับมาแล้วไงหลังโควิดนะฮะ